สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราวันนี้
มาดูโลมาสีชมพูไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศมันก็พอได้
แต่เขาบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยอากาศไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่
ฝนมันจะมาค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศนี่สำคัญมาก
ใครจะไปเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์นี้เอามาดูเลย
วันนี้วันศุกร์แหมวันศุกร์ฝนก็มาเลย
วันนี้เป็นวันแรกที่ฝนจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน
เพราะมันเกิดจากปัจจัยแบบนี้ค่ะ
ลมมรสุมประจำถิ่นก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เขาพัดจากตะวันตกไปตะวันออกอยู่แล้วใช่ไหม
มันมาบวกกับอีกอย่างหนึ่งค่ะ

มันเกิดขึ้นแถวทางตอนบนของประเทศลาวแล้วมันใกล้ภาคอีสานไง
เขาก็พัดจากตกไปออกเหมือนกันค่ะ

บวกกันสองอย่างนี้เกิดฝนในประเทศไทย
เน้นที่ภาคอีสานภาคกลางก็มาภาคตะวันออกก็มี
ภาคใต้ก็มีเหมือนกัน

เช้าเช้ายังคงฟ้าโปร่งแต่มีฝนเล็กน้อยอยู่ในทะเลอ่าวไทยนะ

พื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยที่เป็นสรรเขา

เกิดเป็นฝนโอ้โห
บ่ายแก่เป็นต้นไปค่ะ
มาหมดเลยภาคอีสานภาคกลาง
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วย

และนอกจากที่จะต้องเตือนเรื่องของฝนแล้วคลื่น

ทั้งสองฝั่งเลยทั้งอันดามันและอ่าวไทยค่ะ

โดยเฉพาะฝั่งอันดามันเนี่ยมันประชิดชายฝั่งมากเลย
ใครที่จะไปเที่ยวช่วงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยนะ

เพราะว่าคลื่นถ้าจุดไหนมีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรด้วยซ้ำไป
ส่วนสภาพอากาศจุดไหนที่ไม่มีฝน

แต่ถ้าฝนมันตกลงมาแล้วอุณหภูมิดีขึ้นค่ะ
เย็นสบายแต่อย่าเย็นอย่าชิวเกินไปล่ะ
ระวังเรื่องของฝนด้วยเดี๋ยวน้ำท่วมฉับพลัน

พอฝนตกลงมาแบบนี้เห็ด ป๊าดเห็ดคือหลายแท้

ว้ายอยู่ที่เมืองเลยค่ะ
มีเห็ด มีผักหวาน มีหน่อไม้
ขึ้นไปเก็บเห็ดแล้วก็เอาลงมาขายที่ตลาดร่วมใจ
เห็ดระโงกเห็ดกระด้างเห็ดโคนเห็ดตะไคร่

คือเงาะที่ยะโสดิฉันไม่ได้โกหกค่ะอีสานบ้านเฮา
ผลิตเงาะได้แล้ว แดงเต็มต้นเลย และเขาเปิด

คำว่าบุฟเฟ่เนี่ยจ่ายห้าสิบบาท
เดินเข้าไปนะเดินเข้าไปที่เนี่ย
และไปเด็ดอยากกินลูกไหนลูกไหนสวยหยิบกินได้เลยนะ
แต่ถ้าอยากซื้อกลับบ้าน
เด็ดแล้วก็เอาไปให้เขาชั่งกิโลกรัมละสี่สิบบาทค่ะ